สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องการเมืองไม่ใช่เรื่องกระพี้อย่างที่นายกรัฐมนตรีว่าหรอกครับ
การเมืองเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตย
การเลือกตั้งบรรยากาศก่อนการเลือกตั้ง

วันนี้วันสุดท้ายอย่างที่บอกว่า
ใครจะสมัครลงเลือกตั้ง
ต้องไปสมัครภายในวันนี้
ถ้าช้ากว่าวันนี้หมดสิทธิ์ที่จะลงเลือกตั้ง
บรรยากาศคนไหลเข้าพักโน้นพักนี้
คลาคล่ำมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ที่อยากจะหยิบมาขีดเส้นใต้วันนี้
เรื่องการเดินทางเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ

ทำให้เราคิดว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นจริงอย่างนี้
สังคมไทยน่าห่วงมากครับ
แต่ก่อนนี้ การย้ายพัก
เขาก็จะต่อรองกันด้วยว่าได้เงินเท่าไหร่
แล้วเขาก็ต่อรองกันว่าถ้าไม่ได้เงินได้ตำแหน่ง
ถ้าไปอยู่พักนี้แล้วจะมีตำแหน่งไหม

เขาก็จะต่อรองกันเรื่องพวกนี้

มันมีเรื่องประหลาดขึ้นมาด้วยก็คือว่า
เอาคดีความเป็นเรื่องต่อรองกัน

ตอนมีการยึดอำนาจใหม่เนี่ย
นายกอบจหลายคน
ถูกสั่งพักไม่ให้ทำงานใช้มาตรา สี่สิบ
แล้วก็ในบรรดาคนที่ถูกสั่งพักนั้น
หลายคน ถูกตรวจสอบ
ว่าที่ทำมาในอดีตเนี่ย

ตรวจสอบเพื่อจะดำเนินคดีความ
แล้วจู่ต่อมาก็ปรากฏว่า

คนที่เป็นนักการเมืองและเกี่ยวข้อง
กับอดีตนายกอบจเหล่านั้นเนี่ย
มีข่าวว่า ไหลเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
เพราะคิดว่าถ้าเข้ามาอยู่ในพลังประชารัฐแล้วเนี่ย
มีข่าวออกมาว่า จะทำให้
วงศาคณาญาติที่เป็นนายกอบจเหล่านั้นน่ะ
รอดพ้นจากการตรวจสอบรอดพ้นจากการ ถูกดำเนินคดี
นี่เป็นข่าวมาเป็นระยะระยะแล้วนะครับ
เป็นข่าวมาเป็นระยะระยะ
แล้วล่าสุด ล่าสุดปรากฏว่า
มีกรณีของลูกชายคุณบุญทรง

ชื่อนายเดชนัทวิทย์

ตัดสินใจลาออกจากพรรคเพื่อไทย
เข้าไปสมัครเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐ
นักข่าวถามว่าที่มาเป็นสมาชิกพลังประชารัฐ

วันนี้ก็เลยเป็นเห็นหัวข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์
ยืดอกรับย้ายพักเพราะช่วยพ่อ

เอามาลงเหมือนกันหมดว่านี่
ผมถูกมองว่าการมาอยู่พักพลังประชารัฐในครั้งนี้
เพราะต้องการช่วยคุณพ่อนั้น
ก็ยอมรับว่า เป็นอย่างนั้นจริง

ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ตัดสิน ให้จำคุก

สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
ตามรัฐมนูลฉบับเก่าโป้งเดียวจอดเลย

แต่รัฐมนูลฉบับใหม่ก็เปิดช่องว่า

คุณบุญทรงก็เลยอยู่ในขั้นที่เรียกว่า

ตัดสินใจว่าจะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์
แล้วพอมีข่าวอย่างนี้ออกมา
ก็กลายเป็นว่าลูกชายต้องเข้าพักนี้
เพื่อจะช่วยเหลือพ่อในคดีความ
นี่ก็เป็นเรื่องที่ประชาชน ตั้งคำถามเยอะครับ
ผมก็ภาวนาว่า ให้ข่าวพวกนี้ไม่จริง
ภาวนาว่าให้เป็นข่าวลือ
ภาวนาว่าให้เป็นข่าวที่ใส่ร้ายป้ายสีกัน
เพราะถ้าการ
เมืองเอาคดีความมาต่อรองกันได้

กระบวนการยุติธรรมเสียหายแน่
แต่ก่อนนี้เอาตำแหน่งต่อรองกัน
เอาเงินต่อรองกันไม่เป็นไร
แต่ถ้าเอาคดีความมาต่อรองกันแปลว่า

การเมืองสั่งกระบวนการยุติธรรมได้เหรอครับ
เขาถึงกล้าเอามาต่อรองกัน
ถ้าคดีอยู่ในชั้นของตำรวจ
ตำรวจทำสำนวนให้อ่อน

ถ้าคดีออกจากตำรวจไปอยู่ในมือศาล

อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลแล้ว
พูดง่ายๆว่าอยู่ในกำมือของศาลท่านแล้วเนี่ย

ถ้าทำอย่างนั้นกันได้จริงผมถึงบอกว่า
นี่เป็นข่าวที่กระทบต่อกระบวนการยุติธรรมของไทยเป็นอย่างยิ่ง
ส่วนเรื่องการช่วยเหลือกันอย่างอื่นเช่น

ญาติพี่น้องที่ติดคุกอยู่อาจจะได้รับการช่วยเหลือ
เป็นกรณีพิเศษ เช่น พักโทษได้
อ้าวถ้าย้ายมาอยู่พักนี้พ่อ
อาจจะได้รับการช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษทั้งๆที่ติดคุกอยู่แล้วเนี่ย
หรือว่าถ้าย้ายมาพักนี้ อาจจะดูแลกันถึงขั้นที่ว่าแทนที่จะอยู่ในคุก

หมอก็วินิจฉัยว่าเจ็บไข้ได้ป่วยรุนแรง
ต้องการพักผ่อนที่ต้องการมารักษาที่ตัวที่โรงพยาบาล

ผมเห็นในข่าวมาสองวันนี้ย้อนกลับไปดูกับข่าวที่บอกว่ามาอยู่พรรคนี้
แล้วก็จะมีการช่วยเหลือกันเรื่องคดีความ

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรปล่อยให้ผ่านไปได้
ถ้าตราบใดการเมืองเอาคดีความมาบีบกันได้มาต่อรองกันได้

สังคมไทยยุ่งความเชื่อถือต่อกระบวนการยุติธรรม ยุ่งเลยครับ

หรือบางกรณี บอกว่าถ้าไม่ย้ายมาอยู่พรรคนี้
ขืนอยู่พักเก่า ชนะมาก็เจอใบแดง
อ้าว อ้าวพูดอย่างนี้ก็เท่ากับว่า
ผู้มีอำนาจไปบีบกรกตได้เหรอครับ
ว่าถ้าย้ายมาไม่ย้ายมาเจอใบแดง
อันนี้ก็แปลว่าความเชื่อถือที่สังคมไทย
สังคมการเมืองมีต่อกรกตมันจะยุ่งเข้าไปอีก
ผมถึงบอกว่า ช่วงก่อนการเลือกตั้งครั้งนี้

และสังคมไทยก็ควรจะต้องระมัดระวัง
สังคมไทยก็ควรจะดูการเมืองให้ถ่องแท้
อย่าให้การเมืองเอาเรื่องคดีความ มาบีบกัน

ผมย้ำอีกทีนึงนะครับว่า
ถ้ากกตไม่ทำรงไว้ซึ่งความอิสระ

ไม่ทำรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์
แล้วปล่อยให้อำนาจอื่น มาอยู่นอกเหนือการเมืองได้
ยุ่งแน่นอนนี่วันที่เจ็ดเขาจะหาลือกันแล้ว

หารือกับพักการเมืองระหว่างคสชกกต.
พักการเมือง รอฟังอยู่ว่ากกต.
จะประกาศวันเลือกตั้งเมื่อไหร่
กรกตบอกว่าต้องหารือกับคอสชกับแม่น้ำห้าสาย
แต่คอสชกับแม่น้ำสายอื่นบอกว่าเป็นเรื่องของกกต.

นี่เองคือสิ่งที่เรากำลังคาดการณ์ว่า
หลังจากวันนี้ไปเอาละปิดใบสมัครสมัครไม่ได้
ความเคลื่อนไหวทางการเมืองช่วงนี้ก็คึกคักหน่อย
ฉะนั้นก็พยายามจะเอามาขีดเส้นใต้แซมแซมในช่วงข่าวเที่ยงอย่างนี้ครับ

ขีดเส้นใต้หนากันเลยขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ